นึกภาพนะถ้าเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วมาล้มทับกระบะอ่า
คุณผู้ชมว่ารถจะเป็นยังไงอะ โอ้ก็ยับไปดิ
แต่นี่รถไม่เป็นไรเลย รถไม่เป็นอะไรเลย อ้าว
เฮ้ยมันก็ลงใส่หลังคาไม่เป็นไรได้ไง โอ้ยพี่
คือเขาก็เลย เป็นกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถดำดอม อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
พอดูทรงอาจจะแบบแปลกใช่ไหมนี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ต้นไม้ใหญ่ล้มทับรถที่จอดอยู่หน้าบ้านพัก
หลายคนบอกว่ารถต้องเป็นอะไรแน่ๆตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ก็เห็นแหละว่าเนี่ยโอ้โหมันมองแทบจะไม่เห็นรถนะ
พอเจ้าหน้าที่ตัดกิ่งไม้ยกเอาต้นไม้ออกประมาณสักชั่วโมงกว่า

คือต้นไม้น่ะมันล้มลักษณะคร่อมรถ

คร่อมลงไปที่รถพอดีแล้วตัวเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียง
เหมือนมีใครสับไม้ไม่ได้ดังมากหรอกนะ
พอชะโงกหน้าออกมาดูเห็นต้นไม้ค่อยล้มลง
คือไอ้คำว่าคล่อมรถที่ว่าจังหวะจังหวะตรงนั้นน่ะ
จังหวะหนักมันอาจจะไม่ได้ทับพอดี
ด้วยโครงสร้างของต้นไม้ที่มันไม่ใช่แบบตรงอะนึกออกไหม
มันมีความงอมีความโค้งอยู่อะค่ะ
ทีนี้ไม่มีคนอยู่ในรถนะ
จุดนี้ปกติจอดรถเอาไว้สามคันแต่ว่าวันนี้จอดเอาไว้คันเดียว
ตัวเจ้าของบ้านคุณทัศนีเขาเชื่อ
ว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปัดเป่าคุ้มครอง
เพราะว่าเพิ่งจะทำบุญบ้านไปไม่นานนี้ไง
แล้วสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
ที่ต้นไม้มันล้มมาน่าจะเกิดจาก

พอเจอลมเจออะไรด้วยมันก็ล้มลงมาทับแบบนี้
ทะเบียนนะทะเบียน ดวงนภา เออต้องมาแล้วล่ะ
เคจบดวงนภาได้แล้ว นี่

ผกแปดศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ แล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเฮ้ย ครับ
มีเรื่องอะไรนะ ป้าย เดี๋ยวก่อนนะ
เลขท้ายเบอร์โทรในป้ายโฆษณาที่ถูกต้นไม้ทับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลำดับแป๊บนึงเลขท้าย
อ๋อเป็นป้ายโฆษณาประกาศขายอะไรสักอย่าง ประกาศขาย
ไม่รู้ถี่ดินหรืออะไรนั่นน่ะพี่เขาก็ดึงมาค่ะ
พี่พี่โอ้โหเลขเคลื่อนเลย เมื่อกี้เห็นสามตัวดีอยู่แล้ว
บริการ แล้ว อ๋อจำหน่ายหินดินทราย ก็ นี่ไงมา
มาสิบตัวแบบคูณสองเลยสองเบอร์เลยพี่เบิร์ต
นี่แหละ มันซื้อที่ไหนอะไอ้แบบคุณคูณเนี่ยซื้อที่ไหน
ไม่ใช่หมายถึงคูณสองคือข้างบนสิบตัวข้างล่างก็สิบตัว
งงมันไม่มี มันมีสองเบอร์มันมีสองเบอร์นั่นแหละนั่นแหละ
ซื้อที่ไหนคนดูรู้อยู่แล้วล่ะ เออคุณคูณซื้อที่ไหน